คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
เดินทางมาถึงค่ำคืนที่สามแล้วนะคะ
สำหรับงานสวดพระอภิษฐรรมศพนักแสดงตลกชื่อดัง

ที่วัดช้างใหญ่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเอง
ต้องบอกอย่างนี้ว่าตามความเชื่อคนโบร่ำโบราณ

วันที่ผู้เสียชีวิตจะรู้ว่าตัวเองได้จากโลกนี้ไปแล้ว
แล้วก็จะกลับมาหาครอบครัวอันนี้เป็นความเชื่อเนาะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะคุณเฮงเชิญยิ้ม

รอให้คุณพ่อมาเข้าฝันหรือว่ามาหาคนในครอบครัวหน่อย
แต่ก็เชื่อนะคะว่าเป็นเพราะว่าคุณพ่อคงไปสบายแล้ว
หมดห่วงเพราะว่าไม่มีใครฝันถึงคุณพ่อเลยค่ะ
ยังไงก็แล้วแต่เขาบอกว่าลึกก็ยังอยากให้คุณพ่อมาเข้าฝัน
มาหามาบอกหน่อยว่ามีความสุขดีนะคะ
แล้วก็อยากถามคุณพ่อเหมือนกันว่าชอบหรือเปล่ากับงานไว้อะไร
ที่ครอบครัวแล้วก็เพื่อนพี่น้องในวงการเนี่ย
ที่แต่ละคนรักคุณพ่อทั้งนั้นเลย

แล้วก็ช่วยกันจัดงานให้แบบว่ายิ่งใหญ่กันไปเลยนะฮะ
และอย่างที่สำคัญคุณผู้ชมที่เราทราบกันว่า
เมื่อสมัยที่พี่โป๊งเหน่งยังมีชีวิตอยู่นี่นะ
เจ้าตัวเขาขึ้นชื่อเลยนะเรื่องของการเสี่ยงโชค
ดวงดีถูกสลากินแบ่งรัฐบาลอยู่บ่อยค่ะ
แล้วก็ยังให้เลขแฟนคลับได้รับทรัพย์กันมาแล้ว

คุณเฮงเองนะคะก็เลยบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
โป๊งเหน่งนี่นะถ้าได้ยินหรือว่ารับรู้
คราวตัวเองต้องมาบอกเลขบ้างแล้วนะพ่อนะ

ที่สำคัญคุณเฮงก็ฝากย้ำกันเรื่องของอายุคุณพ่อมาอีกด้วยค่ะ ตาตัวเองแล้วนะที่จะ
ต้องให้โชคผมจริงๆหรือว่าทุกคนที่มางานจริงๆข่าวออกไปบ้างแล้วเกี่ยวกับเรื่องเลขฝาโลง อายุนะครับว่าอายุต้องสับสนกันอยู่นะบางคนลงข่าวเกี่ยวกับห้าเก้า ห้าเก้าขายหมดทุกทุกแผงของในวัดช้างใหญ่นี่ไม่มีห้า
แต่จริงอายุคุณพ่อเนี่ยห้าหกนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่คุณพ่อไปสี่ทุ่มสิบหก
แล้วแต่คุณขอให้เลขคุณพ่อไปสืบเนื่อง
ทำให้คนมีโชคมีลาภทุกๆคนแล้วกันครับ อืมค่ะ
คุณเฮงย้ำแล้วนะว่าอายุคุณพ่อเนี่ยห้าหกห้าเจ็ดปีนี้
หากว่ายังมีชีวิตอยู่ในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้
จะเป็นวันคล้ายวันเกิดคุณพ่ออายุครบห้าสิบแปดปีค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ย้ำในเรื่องของเวลาการเสียชีวิตของคุณพ่อโป๊งเหน่งมาด้วยนะ
ว่าท่านเสียไปตอน ยี่สิบสองนาฬิกาสิบหกนาที
เอาว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ

ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวด้วย

เดินทางมาถึงปุ๊บนะคะรีบเข้าไปสวมกอด
ให้กำลังใจพี่หมูภรรยาของพี่โป๊งเหน่งทันทีค่ะพร้อมกับบอกด้วยว่าหากว่ามีเรื่องอะไรเดือดเนื้อร้อนใจเนี่ยพี่บอลยินดีช่วยเหลือเต็มที่เลยนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยตั้งใจ
จะมาร่วมไว้อาลัยพี่โป๊งเหน่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะเนื่องจากว่า
วันฌาปนกิจเนี่ยพี่บอลติดงานนะคะไม่สามารถมาร่วมงานได้ค่ะ ผมกับพี่โป้งเหน่งเคยอยู่ด้วยกันมา
เราเคยเราเคยอยู่คณะเดียวกันมาแล้วก็ อยากบอกว่า
พี่ ไป สู่พระภูมิที่ดี นะครับ
ก็คืออยากให้พี่รู้สึกว่าก็บอกว่าพี่ไปพักผ่อนนะพี่นะ
อะไรอย่างเงี้ยอยากให้พี่พักผ่อนให้สบายหลับให้สบาย
พี่น้อง ทุกคน รักพี่
แล้วก็ในทุกค่ำคืนนอกจากเหล่าศิลปินตลก

ก็ยังมีการร่วมร้องเพลงแล้วก็แสดงตลกค่ะ
เพื่อเป็นการไว้อะไรกับพี่โป๊งเหน่ง
แล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับแขกที่มาร่วมงาน

และเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะพี่บอลเชิญยิ้มพร้อมด้วยนี่

ได้ร่วมกันแสดงตลกแล้วก็ร้องเพลงให้กับแขกได้ชมกันด้วย
ที่สำคัญค่ะพี่บอลก็ยังแซะถามน้องออสหน่อย
ออสปากดีหน่อยกระซิบถามออสนะ
อีกไม่กี่วันแล้วนะสลากินแบ่งรัฐบาลจะออก
บอกเลขให้กับแขกที่มาร่วมงานกันหน่อย

ออสนี่นะเขาให้โชคพี่บอลมาแล้วหลายงวดค่ะ
อะส่วนงวดนี้จะเป็นเลขอะไรไปฟังออสปากดีกันหน่อยจ้า ข้างล่างเลข อะไรยังเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ข้างบน บนเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด จดนะฮะ มันไม่แน่นะผมบอกให้ไทยรัฐทีวีผมบอกได้เลย นะฮะคุณอยากได้เรตติ้ง คุณเอาอันนี้ไปออก ผมบอกเลย เพิ่มแล้วเพิ่มแล้วดัก ไม่ใช่อยากได้เรตติ้งอย่างเดียวพี่บอล ไอ้เลข เนี่ยเราก็อยาก ได้เหมือนกันนะ น้องออส อยากได้เลข ด้วยค่ะ ขอบคุณน้อง ออสด้วยนะ
ปากดีบอกแล้วนะ มี เก้าสิบ แล้วก็ เก้าสิบเจ็ด ด้วยนะคะ เมมไว้แล้วค่ะ ไม่มีปากกาก็เมมได้ ใช่